นี่คือรายการที่จะยกระดับความดุเดือด

คุณต้องร้องให้กรรมการของเราเนี่ย

เพราะทุกเสี้ยวความต่างของเวลา

จนได้ห้าคนที่ถือเป็นสุดยอด

เราคงต้องเอาจริงเอาจังขึ้นไปอีก

เพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยคือมีศักยภาพทั้งนั้นเลย

ถ้ารายการนี้มีหนูนะคะก็คือ
หนูเนี่ยนะคะต้องเป็นสายแดนเลยค่ะ

ลูกทุ่ง
สวัสดีครับ
รายการที่มีแต่เสียงไพ
ราะทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้คือรายการร้องข้ามรุ่
แน่นอนครับ และวันนี้คุณเชียร์มาเป็นพิธีกรร่วมกับเราในวันนี้โหขอบคุณ มากๆเล ค่ะครับ ผม
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยฮะ ที่ ผ่านไปแล้วฮะ รอบออดิชั่นในสายสตริงนะฮะ ค่ะ
ได้นักร้องเด็ดเพราะทั้งนั้นเลยได้มีโอกาสดูบ้างไหม
ได้มีโอกาสดูค่ะพี่ คือต้องบอกว่ารู้สึกดีใจ แล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นจริง ๆ นะคะ อ่า เก่งๆทั้งนั้น
เลยนะครับผู้ ที่ผ่านออดิ ชั่นมาแล้ว วันนี้เป็นออดิชั่นฝ่ายลูกทุ่งกันบ้าง เก่งเยอะแยะค่ะ
ต้องบอกว่าผมเองก็เป็นคนที่ชอบเพลงลูกทุ่งมากๆเลยเพราะฉะนั้นอยากจะเจอกับนักร้องพวกนี้เร็วๆเลย ค่ะพี่แม็ก
กรรมการชุดลูกทุ่งมาแบบว่าโอ้โหรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะ
คนแรกนะครับนั่งอยู่ตรงกลางนี่นะฮะตัวแม่สายเพลงแดนของจริงครับขอเสียงปรบมือให้
คนที่สองครับเป็นนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์มือทองครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณเวสป้าอาสยาม

และสุดท้ายนะครับผมสุภาพบุรุษลูกทุ่งนะครับ

รุ่นเก่า รุ่นแก่ รุ่นรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นเก่า เดี๋ยว

เขายัง เขายังเด็กอยู่เลย
แต่เด็กตัวเนี้ยตัวใหญ่หน่อย
และสำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นของเรานะครับ
จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
Ultimate มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบา
ใครจะได้รับรางวัลสุดพิเศษนี้นะฮะ
ต้องรอติดตามในรายการของเราครับ
และที่สำคัญกติกาการแข่งขันจะเป็นยังไง

นี่คือการค้นหามหาอำนาจตัวจริงแห่งโลกลูกทุ่ง

ใช้เสียงร้องเทคนิคและอารมณ์เพลงพิชิตใจกรรมการ
ให้กดปุ่มฟังต่อให้ได้อย่างน้อยสองคน
เมื่อร้องจบต้องกระชากคะแนนรวมจากคณะกรรมการทั้ง

ถึงจะผ่านการออดิชั่นสุดโหดนี้

ตามความห่างระหว่างปีเกิดคนกับปีเกิดเพลง
ห่าง สิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่ง คะแนน

ปี สี่สิบ ปี และ ห้าสิบ ปีขึ้นไป

ใครจะเป็นมหาอำนาจตัวจริงแห่งโลกลูกทุ่ง
ไปลุ้นกันเลย
ดูฮะกับรอบออดิชั่นสายลูกทุ่งครับ

ดาวรุ่งลูกทุ่งเลือดใหม่จากเมืองปากน้ำครับ

พร เชิญเลยค่ะ

ผู้เข้าแข่งขันคนแรกซีซีพิชาพร

นางสาวพิชาพร สถิตพรบรรพต

ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนค่ะ
นี่คือสาวสายประกวดเลือดใหม่

ได้ไปประกวดหลายเวทีเลยค่ะ
ไปแข่งขันของวงดนตรีลูกทุ่งหลายเวทีเลย

มีถ้วยที่ภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะ

ถ้วยรางวัลชนะเลิศพระราชทานของสมเด็จพระเทพค่ะ
และดักแน่นด้วยเทคนิคจากการร้องเพลง
ที่ถูกฝึกมาตั้งแต่อายุเพียงสามขวบ
ทำให้สาวน้อยคนนี้น่าจับตาดูทีเดียว
ก็เส้นทางการร้องเพลงของหนูนะคะ
ก็เริ่มจากการประกวดจากเวทีเล็ก

นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูได้เข้าวงการวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
จะสามารถผ่านการคัดเลือกสุดโหดนี้ไปได้หรือไม่

เห็นบอกว่าซีซีเองเนี่ยมีผลงานการประกวดเนี่ยยอดเยี่ยมเลย

คือหนูประกวดตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
แล้วก็แบบว่าคว้าถ้วยรางวัลมาเยอะมากเลยค่ะ

ร้อย ใช่ค่ะ นี่ประกวดตั้งแต่สองขวบหรือเปล่า

นักร้องบ้านนอกนะครับเพลงนี้นะฮะ
ค่ะ ออกมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
จะทำให้น้องมีคะแนนพิเศษ ค่ะ

ต้องการอีก สามสิบแปด คะแนนจากกรรมการ สาม ท่านของเรา

ต้องย้ำกันอีกรอบว่ากฎของรอบคัดเลือกนี้
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องให้กรรมการกดถูกใจให้ได้อย่างน้อยสองคน

ซึ่งตอนนี้ซีซีเลือกนักร้องบ้านนอก

แถมยังเป็นเพลงที่มีอารมณ์แห่งความมุ่งมั่น
ซึ่งท่อนแรกของเพลงนั้นก็เพียงพอต่อการโชว์ทักษะทีเดียว
ก็ขอกำลังใจนะคะจากคนดูทุกๆคนเลยนะคะ
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เธอจะทำได้ดีพอหรือไม่

เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง
ป่านชะนี้คงคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้านนา
มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง
แต่อยากจะดัง
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดังรา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านนา
เพื่อนมันว่าให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงไม่ หาย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรา มี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่และแฟน
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงไม่หาย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรา มี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง คือต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆพี่รุ่งสุริยาหันไปมองเลยแล้วกด ทนไม่ได้จริงครับ
เนี่ยเอื้อนดีเสียงมีน้ำหนัก ครับ
รู้สึกสิ่งที่พี่ชอบพี่ชอบเขาที่ออกเสียงเป็นธรรมชาติ
คือมีเสียงอย่างไรร้องอย่างนั้นคือ ไม่ได้ดัดเสียงอะไรเลย

แค่นิดนึงนะหนูช่วงแรกๆหนูอาจจะปั้นเสียงให้มันดูแบบใหญ่ๆไปนิดนึง
เยี่ยมครับผม ดูดีดูดีอะท่านสุดท้ายบ้างพี่เวสป้าเชิญค่ะ
คนนี้จริงๆเขามีความสามารถที่จะร้องแบบเทคเดียวได้เลย
แต่สิ่งที่ถ้าปรับปรุงตรงนี้น้องจะขึ้นไปอีกหลายขั้นเลย
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา
คุมต่ำให้อยู่นะครับ ต้องต้องลงนิดหนึ่งนะครับนอกนั้นแทบไม่มีอะไร ค่ะ
หนูต้องการอีกสามสิบแปดคะแนนนะลูก

หนูมีคะแนนพิเศษจากการเลือกเพลงอยู่สองคะแนน
เชิญกรรมการลงคะแนนได้เลย

เพราะหากจะผ่านการคัดเลือกไปได้
ความต่างของอายุเพลงมาแล้วสองคะแนน
นะครับ เรามาดูกันกับท่านแรกเลยดีกว่าครับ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

กรรมการคนต่อไปจะให้คะแนนกันเท่าไหร่ เชียร์ขอไปที่พี่ เวสป้าแล้วกันค่ะ สิบเจ็ดคะแนน โอ้โหเท่ากับว่าตอนนี้คะแนนของ ซี ซี เองนะคะ คะแนนพิเศษอีกสองเป็นสามสิบสี่
สามสิบสี่ ตอนนี้ต้องการอีกแค่ หก คะแนนนะครับ จากกรรมการท่านสุดท้ายพี่รุ่งสุริยานะฮะ
พี่ลุงครับ พร้อมไหมฮะน้องตื่นเต้นมากๆตอนนี้นะฮะ ครับ
ต้องการอีกหกคะแนนจากพี่นะฮะเปลี่ยนได้นะฮะตอนนี้ หมายหมายถึงเปลี่ยนที่อะเปลี่ยนทันนะคะพี่
พี่พี่อยากเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไปนั่งตรงนี้ก็ได้
เอาละครับหกคะแนนจากพี่รุ่งสุริยาจะได้หรือไม่ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเปิดคะแนน
สิบสองคะแนนนะคะ สุดยอดนะครับ

สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
กลับสู่ร้องข้ามรุ่นในโลกแห่งลูกทุ่ง
กับรอบคัดเลือกที่หากจะผ่านไปได้

หนึ่ง รอให้กรรมการเลือกให้ไปต่ออย่างน้อยสองคน

ต้องได้คะแนนจากกรรมการอย่างน้อย สี่สิบ คะแนน
ดังนั้นทุกคะแนนจึงมีความสำคัญ
ซึ่งอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ได้คะแนน
นั่นก็คือคะแนนพิเศษที่ได้จากความต่างปีเกิด
ของผู้เข้าแข่งขันและปีเกิดเพลง
ยิ่งต่างเยอะคะแนนยิ่งสูง
เพราะจะได้หนึ่งคะแนนในทุกๆ สิบ ปีของความต่างนั่นเอง
ท่านต่อไปครับก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ
ผู้ที่ขอสู้เพื่อรถที่กำลังจะถูกยึดไปครับ
ขอเชิญพบกับคุณโยเกิร์ตกุลณี

มาถึงผู้เข้าแข่งขันคนที่สองโยเกิร์ตกุลนิด

โดยมีดีกรีประกวดมาไม่น้อยทีเดียว เรียกว่าเรื่องเสียงหายห่วง
แล้ววันนี้เธอมาพร้อมเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการหาทางออกของปัญหาสถานการณ์โควิด
ที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไป สมัยก่อนที่ร้องเพลงหนักๆเลย
แบบมีงานทุกวันเราก็ได้มามีโอกาสซื้อรถแล้วก็เลยใช้รถคันนี้เป็นรถที่แบบว่าพาเราไปแบบทำงาน
ไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบใช้รถคันนี้เลยโอ้แล้วพอแบบว่ามาเจอโควิดก็คือแบบหนักมากๆ
ระลอกหนึ่งพอทนได้เพราะว่าเรายังมีเงินเก็บที่เราแบบร้องเพลงมาแบบค่อนข้างที่จะนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ต้องใช้เงินเก็บเงินเก็บไปเรื่อยๆจนตอนเนี้ยพอมาละลอกที่สามคือแบบ มันเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว
ถือว่ามันหนักมากๆเพราะว่ามันหนักจนที่ว่าไม่ได้มีตังค์ เหลือแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะก็คือที่หนูมารายการนี้ก็คือรายการนี้มีแจกรถค่ะแล้วหนูก็เลยแบบอยากได้มากๆแล้วก็เป็นรถในฝันของหนูเลยค่ะ
เชื่อว่าวันนี้เวทีนี้จะทำได้เต็มที่แน่นอนค่ะ วันนี้เธอจะสามารถผ่านการคัดเลือกได้หรือไม่
มาเชียร์เธอไปพร้อมกันครับ อะเอาใจช่วยแล้วกันถือว่าวันนี้ก็มาสู้เพื่อที่จะใช้โอกาสนี้แหละ
ทำให้เราพ้นจากวิกฤตนี้ให้ได้เนอะ เต็มที่ตั้งแต่ท่อนแรกเลยนะ
นะ มาให้สุดเลยกับเพลงอะไรเอ่ยที่เอามาออดิชั่น

ซึ่งเป็นเพลงสนุกสนุกเหมาะกับเขาเลย

และได้คะแนนพิเศษไปหนึ่งคะแนนด้วยกันค่ะ

มาพร้อมเพลงเร็วที่มีความสดใสอย่างสับปะรด
เพลงนี้หนูคิดว่ามันมีความน่ารักในตัว
แล้วก็มีจริตจักร้านมีความออดอ้อนด้วย
แล้วก็แบบดูเป็นสาวเปรี้ยวๆเหมือนชื่อเลยค่ะสับปะรดค่ะ

มาพร้อมเพลงเร็วที่มีความสดใสอย่างสับปะรด
จะทำให้กรรมการกดให้ร้องต่อได้หรือไม่

มีตารอบตัวมีหัวตาไล่เลือน
โอ้ยโดนใจนั่นในตามองกันนานลองน่าชิม
จิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรด
กินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็
จิ้มเอาไม่กินก็จิ้มเออ ชอบกินชอบกิน
สับปะรดมีตารอบตัว
มีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟ
รักใครไม่จริงและทิ้งกันง่ายได้
ไม่เอาผู้ชายไม่เป็นสับปะรด
รวยถึงรักเออไม่รวยไม่รักเออ
วยถึงรัก เอ้าไม่รวยไม่รักเออ
ผู้ชายไม่เป็นสับปะรด

ผู้ชงผู้ชายจึงกลายพันกันหมด

จะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสด
เจอคนนะที่โดนและใช่
พอตีแพ้ไปไปก็ไม่เป็นสับปะรด

แต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลใคร
หัวใจซื่อตรงและมั่นคงเรื่อยไป
อยู่ไหนผู้ชายที่เป็นสับปะรด
รวยก็รักเออไม่รวยไม่รักเออ
รวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออ
อยากเจอ ที่เป็นสับปะรด
พี่แพชช่าครับเป็นไงบ้าง

แล้วก็ไพเราะได้ตลอดเพลงถือว่าเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมเลยไม่เสียชื่อนักร้องตัวท็อปเมืองจันทร์นะคะว่าไงคะพี่จิ้งหรีดคะ ต้องบอกว่าน้องคนนี้สายน่ารักเลือกเพลงดี
ชอบวิธีการหยอกล้อกับเพลงอะมันมีตลอดเวลาแต่อันนี้ ดีมาก มันน่ารักมาก ค่ะใช่ ค่ะ
สิ่งที่ต้องเพิ่มน้ำหนักเสียงหรือพลังเสียง
พลังเราบางไปนิดเดียวเท่านั้นเอง

ต้องการอีก สามสิบเก้า คะแนนจากคณะกรรมการนะคะ

คณะกรรมการทั้งสามคะคะแนนที่พวกคุณให้คือ

รวมทั้งหมดคือ สี่สิบเก้า คะแนนผ่านออดิชั่นค่ะ ด้วยครับผม

สามแต้มครับสำหรับคุณโยเกิร์ตและ สี่สิบเก้า คะแนนในรอบนี้ครับ

อยู่ด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ

รายการร้องข้ามรุ่นเรานี่ในสายลูกทุ่งถือว่า

และสำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ
หนุ่มสุราษฎร์ขี้เล่นทะเลน
เป็นลูกบุญธรรมของพ่อเอกชัยศรีวิชัยด้วยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณก๊อตสุทธิราช
เอาแล้วนี่คือลูกบุญธรรมของเจ้าพ่อขุนพลเพลงลูกทุ่งจากแดนใต้

ทางนี้ทางนี้ พ่อเอ้ย

ผมขอโทษ นะฮะ สวัสดีแค่เปิด มาก็ เรียกเสียงฮาซะแล้ว
มาดูต่อช่วงหน้าสนุกแน่นอน ได้เวลาผู้เข้าแข่งขันคนที่

เพลงลูกทุ่งจากแดนใต้เอกชัยศรีวิชัย
เขาจะเจ๋งพอจะผ่านการคัดเลือกหรือไม่

แล้วทำไมเสือคุณต้องคนละสีด้วยดิฉันไม่

ฉายาคุณลูกบุญธรรมพ่อเอกชัยศรีวิชัย
ครับผมก๊อตร้องเพลงเป็นเพราะป๋า ค่ะ

เป็นเหมือนครูคนหนึ่งในในชีวิตเราเลยนะพี่

ป๋าเหมือนหนังสือเล่มเล่มหนึ่ง

ผมต้องบอกเลยว่าเพลงที่ผมเลือกมา ผมเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วผมเป็นลูกบุญธรรมของพ่อเอกชัย ครับผม อ่า
ดังนั้นวันนี้เพลงที่ผมจะมาร้องศิลปิน

พันครับ แล้ววันนี้เลือกเพลงอะไรมาลูก
รักคุณยิ่งกว่าใครครับผม
ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับคุณมีคะแนนพิเศษอยู่ในมือ ศูนย์คะแนน ครับผม ศูนย์คะแนน งงมากเลือกมารายการนี้แต่เลือกไม่มีคะแนนพิเศษติดตัวเลยเหมือน
อาจจะเป็นจุดสำคัญนะฮะที่ทำให้คุณผ่านรอบออดิชั่นหรือว่าตกรอบนะ ผมบอกเลยว่าเปรี้ยงป้าง ตั้งแต่ประโยคแรกรักคุณยิ่งกว่าใคร
กรรมการเฮ้ย นี่เห็นปุ่มปุ่มกรรมการต่อหน้า
รัวกันกดปุ่ม ผมบอกเลยเพลงเนี้ยร้อยยี่สิบล้านวิว รักคุณอยู่กับใคร
ก็ต้องมาดูกันครับภายในท่อน เอ
ที่มีเพียงสี่บรรทัศน์ของเพลงนี้
เขาจะทำให้กรรมการอย่างน้อยสองคนกดถูกใจ

เขาไปได้นะ แต่ทีนี้พอร้องลูกทุ่งเนี่ยเขาไม่ได้เก็บลูกคอและและลูกเอื้อนพอมันไม่มีตรงอืม
เนี้ยผ่านเข้าไปก็ไปสู้กับแต่ละคน ลำบากมาก เพราะว่าแต่ละคนโคตรเขี้ยวมากๆนะครับ ค่ะ

ก็ขอแสดงความเสียใจกับก๊อตด้วยนะครับ

ถือว่าทำให้เราประทับใจทีเดียว

สู้ต่อไปกับเส้นทางนี้ด้วยนะครับ

ผู้มีฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง

ผมอยากมีเงินก้อนหนึ่ง

พูดถึงการประกวดก็

เวทีผมก็ได้แชมป์ทั้งสองเวที

เรียกว่าไม่ธรรมดาชิดเดียว
แม้อายุจะก้าวสู่ หกสิบเอ็ด ปี
แต่ก็ต้องบอกว่าลุงนิดนี่ยิ่งแก่ยิ่งเก๋าจริงๆ

ซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ
ทำให้พี่นิดเองมีคะแนนพิเศษอยู่หนึ่งคะแนนนะพี่นะ

เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยครับวินมอเตอร์ไซค์ย่านบางพลัดครับ ครับ
ผู้มีฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองครับ คุณนิดทศพล ในเพลงน้ำตาอีสานค่ะ
ดินแยกแต่ทะเฮียตนใบ้หมายเฉ้าแหง
แร่งเมืองลันตาแหง
ดิน แยกแตก
ไม่มี ฟื้นมองไร นา น้ำตาปรี
ไม่มีน้ำจะทำนา
โท เวน บันดาลให้ชาวอีสานสะอื้น
ยืนกลำอุรา ไร ปอแห้งตาย
โอ้นายข้าโปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน
เว้น สา บาปนำโอเวนซ้ำกระนำกรรม อีกคน
วม ท่วมปี
ปน บาปเบื้องบนหนุนซ้ำประดัง
เทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า ตัวข้า เส สัง
น้ำแล้งขาดนา น้ำตาหลั่ง กลับประดังท่วมทน อีกที
ทน อยู่

ราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือที
ไม่มีแล้วข้าวจะกิน
น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้
เหลือใจหลังริน
แม้นชีพมาลาย นอนตายดิน
ช่วยฝังดินนึกว่าเอาบุญ ขอบคุณครับ ร้อง

ใจพอใจในผลงานตัวเองที่ออกไป

ครับ พี่นิดเป็นคนที่ร้องแล้ว

ฟินครับ บอกได้เลยว่า ขอบคุณมาก

สุขครับ โอ้ยขอบคุณค่ะไปใช้

จริงๆอันนี้เรารู้สึกอินแล้ว
สื่อสารดีมากแต่มีตอน

เอาบุญนั่นแหละเรารู้สึกเลยว่า

จบจริงอะเห็นชัดเลยว่ามัน
มันแผ่วไปนิดนึงเท่านั้นเอง นอกนั้น
ชอบทั้งหมดเลยค่ะ โอ้โห สวยงาม
จริง ร้องได้ดีจนทำให้กรรมการ

ดูกัน คะแนนแรกนี้นะคะ

ก่อนเลยค่ะ คะแนนที่พี่เวสป้า
ให้กับพี่นิดคือ สิบห้าคะแนนค่ะ บวกกับคะแนนพิเศษที่มีอยู่หนึ่งคะแนนรวมเป็นสิบหกคะแนน เท่ากับว่า

จะผ่านรอบออดิชั่นทันทีเลย คนละ
สิบสองคะแนนไงจบ ผ่านเรียบร้อย เออ เอาอย่างนั้นเลยนะ

เห็นสองคนพร้อมกันเลยไหม เอาเลยนะ อยากครับอยาก พร้อมเลยนะคะ

ให้กับพี่นิดคือ ผมรู้ว่า

เสียงไม่ค่อยได้อะฮะ เปิดค่ะ สิบหกคะแนน สิบเจ็ดคะแนน
วมทั้งหมดค่ะเป็น สี่สิบเก้า คะแนน ผ่านออดิชั่นผ่านแล้วพี่ ลุงดี
ใจ ลุงดีใจ ความรู้สึกความรู้สึกครับนอกจากดีใจคือดีใจแล้วกลับ
ขอบพระคุณท่านกรรมการทั้ง

คุณครับลุงนิดครับ ขอบคุณมากค่ะ เราดูรอบต่อไปค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ กฎการอ

ฝัน ไม่ผ่าน
ชั่นค่ะ อะไรก็ดีแต่ขาดความเพราะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดด้วยประการ
ทั้งปวง กลับสู่ร้องข้าม

จะเก่งต้องจัดให้เต็ม

ดีมีร่วง เพราะทุกค

ที่จะต้องดึงใจกรรมการให้กดมอบ
สิทธิ์ร้องต่ออย่างน้อยสองคน หากทำไม่ได้กลับบ้าน
สถานเดียว เรียกว่ายาก
จนหลายๆคนถึงกับกดดัน
สำหรับผมคะแนนที่ได้มาครับน้อยมากเลยครับ

ผมก็ได้ร้องจนจบเพลงนะครับ

ชั่นสายลูกทุ่งครับ คนนี้ครับไอ้
ไทยบ้านลูกเอื้อนสะเทือนอีสานครับ

ฬสินธุ์นี่คือตัสชนะ

ฝันการเป็นนักร้อง ซึ่งต้องบอกว่า
กรีของเขาคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะ

จากค่ายซองเดอร์ที่ควบคุมการ

แล้ว ตอนนี้นะครับอยู่ใน
ค่ายซองเดอนะครับก็รู้สึกอบอุ่น

ครัวหนึ่งนะครับที่มีพ่อแม่

อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือรถ Isuzu Mu X นะครับ แม้

ดูกัน วันนี้มาด้วยเพลงอะไรคะที่จะมาออดิชั่น ก็สำหรับตันนะครับอ่า

ร้องเพลงนี้ เพื่อเป็นกำลัง
ใจ มอบให้กับทุกๆคนที่ท้อแท้ ประค ค่ะ ค่ะ คือเพลงเพลงอะไรครับ

พรครับ ไมค์ภิรมย์พรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า
เพลงนี้เองตั้งใจจะมามอบเป็นกำลัง
ใจให้ เชื่อเลยเพราะว่า ใช่ครับ
คุณตั๊ดไม่ได้สนคะแนน
พิเศษเลยเพราะเพลงนี้ถือว่า
ในปีที่ปล่อยเพลงกับปีเกิดคุณตา

ฉะนั้นแล้วคุณมีคะแนนพิเศษเป็นศูนย์เลยนะคะ
ฉะนั้น สี่สิบ คะแนนนะครับ คุณต้องการ

ลูกเอื้อนสะเทือนอีสานคุณตั๊ด
ชนะ ชาย กับ เพลงดีๆที่เป็นกำลัง
ใจให้ละครชีวิตค่ะ

ครับ ตัดไม่ได้เลยนะครับตอนแรกก็ต
ใจอยู่เหมือนกันครับตกใจแต่ในความ
ใจก็มีความมั่นใจเล็กๆว่า
ตัวเอง น่าจะทำได้ดี และก็ผ่าน

จากแดนอีสาน
ช่วยฝังดินหรือกว่า

ชีวิต หนัก จากพ่อแม่มา
พบพาคนไม่รู้จัก
จากคนที่รัก
จำลามาหางานทำอาบเหงื่อต่าง
น้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวัน
ด้วยความรู้ต่ำเหนื่อยยากเท่าใด

เช้าคำแต่มันต้องช้ำทำมา
ได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะ คน
จน สู้และดิ้นรนบ้

โดนผู้คนลวงล่อ ตกงา
บ่อยครั้งเงินซื้อข้าว
ยังไม่พอมัน
ขอมันตรงเพียงใด ช้ำ
ใจปวดร้าว กลับแดนอีสา
ช่วยฝังดินหรือกว่า
ชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร
ได้มาแค่ความ
ว่างเปล่า กลับมาบ้า
เรายังมีพ่อแม่เฝ้า

จน สู้และดิ้นรนบ้
ครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ
กงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าว
ยังไม่พอมัน
ท้อมันตรมเพียงใด ช้ำ
ใจปวดร้าวกลับแดนอีสา
บ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบท
ชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่า
ไร ได้มาแค่ความ
ว่างเปล่า กลับมาบ้า
เรายังมีพ่อแม่ เฝ้า
ขอบคุณครับ พร้อมฟังคอมเมนต์นะคะ พร้อมครับ ฟังครับ คุณเบสล่าครับ ก็ น้ำเสียงดีนะครับถ้า
จะเอาไปเทียบกับบางคนที่เรายังด้อยกว่า
ก็คือเรื่องอารมณ์ ตอนนี้มันยัง

นมาเนี่ยคือต้องการ
ความก้องกับ Crying Singer นิด โทษนะคะ เหมือนร้องไห้เพลงเหมือนร้องไห้

เสียงเนี่ยมันจะต้องใช้ในจะทำให้ดีขึ้นครับ ขอบคุณมากค่ะพี่เวสป้าคะ ช่วงแรก
เนี่ยตั๊กยังมาไม่เต็ม ฝากผ่าน
ไปด้วยหลายๆคนนะฮะเต็มต้องเต็มตั้งแต่แรกนะฮะ เพราะ ค่ะ

แล้วเนี่ยโอ้โหอันนั้นเต็มเลยอันนั้นคือตั๊ด
ทั้งลูกเอื้อนที่ที่พิเศษ

ด้วยเสียงที่มันสื่อสาร พี่กับ

เสน่ห์มาเนี่ยมันสื่อสารความเป็น
ชีวิต นี่คือละคร
ชีวิตอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไพเราะครับ โอ้โห ก็

เพราะว่าเกณฑ์ที่จะผ่านคือ สี่สิบ คะแนน
คิดหนักอยู่เหมือนกัน คณะกรรมการทั้งสามคะคะแนนที่พวกค
คุณให้คือ เปิดค่ะ สิบเจ็ดคะแนน สิบห้าค่ะ สิบแปดคะแนน รวมทั้งหมดคุณตั๊กได้ไปห้าสิบคะแนนผ่านออดิชั่นค่ะ สิบห้า โอ้โหลุ้นไหมอะคุณตั๊ก ลุ้นไหม ค่ะ ลุ้นระทึกเลยครับ ครับและนี่ คือไอ้
ไทยบ้านลูกเอื้อนสะเทือนอีสาน
ครับคุณตั๊กชนะชัย เรียกว่า
เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่ผ่านการคัดเลือกเข้า

แล้วสี่คน แบบนี้ในรอบถัดไป
มันแน่นอน แต่การคัดเลือกของเรายัง
จบ ยังคงมีสายโหดที่จะมาเขย่าเว
ทีให้ลุกเป็นไฟอยู่อีกมาก
จนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขา
แล้วแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า ทำไมโหดกับกรรมการขนาดนี้ โอ้ยน้องมันทุกข์มันยาก
สมกับอาย โอเค ถ้าร้องอย่างนี้พี่ยอม อาทิตย์หน้าความ
เข้มข้นจะยิ่งทวีคูณขึ้นห้ามพลาด
ความสนุกเหล่านี้ได้ในร้องข้าม
รุ่นทางไทยรัฐทีวีกด